ตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของกำนันเตี้ยนะคะ
ถือว่าเป็นกำนันหญิงนักพัฒนาที่ตำบลผาตั้งที่หนองคายค่ะ
กำนันเตี้ยถูกคนร้าย
ที่เขาทำทีเหมือนจะมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงจนกำนันเตี้ยเสียชีวิต
เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมผบตรให้ความสำคัญ
เพราะบอกว่ากำนันเตี้ยเป็นคนดีจะต้องไม่ตายฟรี
และความคืบหน้าเรื่องนี้มีมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

ที่สำคัญมีชาวบ้านเขามาให้ข้อมูล
เป็นข้อมูลผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะ

เรื่องนี้การเสียชีวิตของกำนันเตี้ย
หรือว่านางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นกำนันตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
เสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
แล้วก็กล้องวงจรปิดจับภาพได้

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาลงพื้นที่ที่หนองคาย
มาติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตัวเองเลยนะคะ
ซึ่งพบตรบอกว่าความคืบหน้าของคดีเนี่ยมีมากกว่าร้อยละห้าสิบแล้ว
ตำรวจก็มุ่งประเด็นเรื่องความขัดแย้งเป็นเรื่องงานสาธารณะ

เป็นคนตรงไปตรงมาทำประโยชน์เพื่อสังคมตลอด
อย่างเรื่องปมปัญหาที่ดินสอปกรก็ยังไม่ตัดทิ้ง
เรื่องประเด็นอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องเงินกระถิ่นวัด
ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยยกเว้นเรื่องชู้สาว
ทีนี้หลักฐานก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย
หมวกกันน็อกที่คนร้ายเอาไปทิ้งเอาไว้
ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะคลองใหญ่ที่อุดรเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเอาทั้งรถยนต์ทั้งหมดมาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เขางมหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
เพราะตอนนี้สิ่งที่ยังไม่เจอคืออาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
ที่คนร้ายใช้ยิงขมับกำนันเตี้ย
ก็งมหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้ายด้วยนะคะ
กำลังจะเร่งไล่ล่าตามตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
เพราะว่าพบตรบอกเลยว่าคนดีอย่างกำนันเตี้ย
จะต้องไม่ตายฟรีเด็ดขาด
บอกว่าดีใจนะคะที่พบตรมาตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
แล้วก็หวังว่าจะจับตัวคนร้ายได้โดยเร็ว
ส่วนปมเหตุความขัดแย้งที่ดินสอปกรเรื่องเงินกระถิ่นวัด
กำนันเตี้ยบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
แล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการทวงคืนผืนป่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่
ทางกรมป่าไม้ก็ยึดมาจากชาวบ้านที่เขาลักลอบตัดไม้
แล้วก็มามอบให้กับกำนันเตี้ยดูแล
เรื่องนี้สามีบอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงนะคะ
คือไม่รู้ว่าชาวบ้านคนไหนลักลอบตัดไม้
แล้วก็ไม่เคยมีใครมาเรียกร้องเรื่องนี้ด้วย

กำนันเตี้ยเองก็ไปเคลียร์ปัญหาแล้ว
ไปปรับความเข้าใจกับชาวบ้านเกือบหมดแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์
จนถึงวันนี้ค่ะผ่านมาห้าวันแล้วนะคะ
ครอบครัวก็หวังว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้
จะได้รู้สักทีว่าใครฆ่ากำนันเตี้ย
อยากจะสอบถามคนร้ายเหลือเกินว่าทำไมถึงลงมือทำแบบนี้นะคะ
ผมอยากจะให้ไวที่สุดครับ
เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร
แล้วก็มีปัญหาอะไรทำไมไม่คุยกันดี
ทำไมถึงใช้ความรุนแรงในลักษณะแบบนี้โหดร้ายครับผม
ที่ผบตรบอกว่าความคืบหน้าเรื่องนี้

เพราะว่าเมื่อเย็นนี้ค่ะตำรวจสพสังคม
เชิญชาวบ้านคนหนึ่งมาให้ปากคำ
เพราะว่าชาวบ้านคนนี้คนที่เราเบลอหน้าเนี่ยนะคะ

เล่าให้ฟังแบบนี้วันที่สามสิบมกราคมช่วงประมาณสิบเอ็ดโมง
ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านคนนี้เขาก็ขับรถกระบะ
จะไปเติมลมยางที่บ้านคำด้วงที่อุดรธานี
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เดียวกันกับอ่างเก็บน้ำ
ไปเจอมอเตอร์ไซค์ไปเจอหมวกกันน็อกของคนร้ายค่ะ
ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยขับรถเก๋งมามาจอดท้ายนะ
แล้วก็ลงมาจ้างให้ขนรถมอเตอร์ไซค์นี้ไปส่งที่บ้านดงต้อง
ซึ่งเป็นหมู่บ้านของกำนันเตี้ย
แต่ชาวบ้านคนนี้เขาปฏิเสธ
ตอนนั้นเขาจะไปเติมลมยางไงเขาก็ไม่ว่างเขาก็ปฏิเสธ
สิ่งที่เขาให้ข้อมูล ผู้ต้องสงสัยคนนี้
เขาพูดภาษากลางค่ะไม่พูดภาษาอีสาน
อายุน่าจะสักประมาณสามสิบไม่เกินสี่สิบปี

ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่คันเดียวกับที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้สังเกตรูปร่างส่วนสูง
คือเขาบอกว่าเท่าที่มาดูเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยรูปร่างก็คล้ายๆกันนะคะ บอกว่าถามว่าบ้านน้องอยู่ไหนบอกว่าอยู่บ้านนั้นบ้านบ้านอยู่ ใกล้ๆกับบ้านที่เกิดเหตุเขาก็เลยถามจ้างผมให้คนมาเขาคิดว่าผมจะกลับเพราะว่าผมไม่กลับบ้าน เพราะผมต้องขนน้ำขนถังน้ำแข็ง เข้าสวนอีกสวนหนึ่ง ไม่ได้บอกราคาครับเขาไม่ได้บอกราคา เขาไม่ได้ เขาจ้างเราเท่าไหร่อะ

ล่าสุดค่ะตำรวจบอกว่าเจอหลักฐานแล้วนะคะ
เป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายทั้งสองล้อเลย

เพราะว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่สองกุมภาพันธ์มีกลุ่มวัยรุ่น
แถวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ
เจอรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายนี่แหละถูกทิ้งอยู่ในน้ำ
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นเขาก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
แล้วก็เห็นว่าล้อรถมันเป็นล้อแต่งซิ่ง
ก็เลยถอดล้อทั้งสองข้างออกแล้วก็เอาท่อไอเสียไปด้วย
หลังจากนั้นก็ทิ้งรถคนร้ายเอาไว้ในน้ำเหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้พอตำรวจรู้แบบนี้ก็เก็บล้อของกลาง
ท่อไอเสียมาตรวจสอบนะคะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะกรณีกำนันเตี้ยนะคะ ค่ะ